สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับไฮไลท์ของกีฬาในวันนี้ก็อยู่ที่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนั่นเองนะครับการเจอกันของ

เป็นเกมที่แฟนบอลนั้น จับจ้องนะครับ
ก่อนที่ลีกจะเปิดฤดูกาลครับ ถ้วยแรกของปีนี้
เข้าชิงเท่ากันที่ห้าครั้งนะครับแต่ว่าบุรีรัมย์นั้นเป็นแชมป์สามปี
ติดต่อกันครับเมืองทองได้แชมป์ครั้งเดียว

แต่ว่ายังตรงตัวของกวินธรรมสัจจานันท์ แล้วบุรีรัมย์พวกเขานะครับ
ก็ มีโอกาส บุกขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่อง
ก่อนจะได้ประตูขึ้นนำจังหวะนี้ครับเดียโก้แตะผ่านอายามะแล้วยก
หนึ่งศูนย์ครับ กวินออกมาก็ยิ่งเปิดมุมเข้าไปใหญ่ครับ
จากนั้นลูกเตะมุมเปิดเข้ามาครับ โอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งครับ
ติดกองหลัง สุชาวเปิดเข้าไป
มงสกัดมา ตัดกลับมาครับเป็นโอกาสของทางบุรีรัมย์โดยอดุลหลัก
เข้ามาโกซุนกีก็หม่งไม่ดี
และนี่เป็นจังหวะที่ทางกวินนั้นเปิดบอลมาพลาดนะครับ
ไม่มีทางเลือกครับธิรพัฒน์โนชยาสกัด ทางไคโอะนะครับ
สกัดทาง ไคโอกอนซาเวส
นอกกรอบเขตโทษนะครับจากภาพช้าเห็นชัดเจน
แต่ผู้สินนั้นเป่าให้เป็นจุดโทษครับ
เป็นที่มาของการได้ประตูที่สอง
เดสตูเยสครับยิงเข้าไป
และจังหวะนี้ครับเป็นโอกาสของทางบุรีรัมย์ครับ
ยิงเข้าไปโดยจักรพันธ์แก้วพรม
ผู้สินนั้นให้เป็นลูกล้ำหน้านะครับ
แต่จากภาพช้าเมื่อสักครู่นั้นไม่ล้ำนะครับจังหวะจักรพันธ์เมื่อสักครู่
และจังหวะของทางเมืองทองครับพวกเขาได้ประตู
ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
แล้วก็มีการถกเถียงกันอีกครับ
กับประเด็นใหญ่ในช่วงสิบนาทีสุดท้าย
กซิเดชเตะบอลไปโดนทางโกสุนกินะครับ
โดนแขนในเขตโทษแต่เมืองทองไม่ได้จุดโทษนะครับ
ก็ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์กันไปนะครับ
คนละช็อตสองช็อตจากการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ก่อนที่ บุรีรัมย์นั้นจะได้ประตูที่สามครับ
เดียโก้นั้นเปิดให้กับจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ
โหม่งเข้าไป และนี่คืออีกหนึ่งจังหวะนะครับ
ลูกโมงของอดิศักดิ์ไกรสอนโมงเข้าไป
แต่ว่า ผู้ช่วยผู้สินนั้นยกธงเป็นลูกล้ำหน้าครับ
ก็เป็นว่าไม่มีประตูเพิ่มเกิดขึ้นครับ

พร้อมกับคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกัน
พร้อมกับยืดสถิติไม่แพ้เมืองทองออกเป็นยี่สิบนัดนะครับ

เอ็ด เสมอ เก้า ครับ และต่อ ไปขอเบิกตัวผู้ตัดสิน ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ผู้ควบคุมผู้ตัดสิน